ข่าวนี้กันต่อนะคะต้องบอกว่าก่อนเล่าข่าวนี้นะคะ
ดิฉันขอรวบรวมพลังรมปานนิดนึงนะคะ
โห สูดลมหายใจลึกๆ
แม่แม่ระวังนะรวบรวมลมปานแล้วมันจะออกทางอื่นนะแม่ระวัง
ไม่มีคือเราต้องรวบรวมพลังทั้งหมดนะคะ
เพราะว่าจะต้องใช้พลังในการอ่านข่าวนี้ให้แซ่บให้เผ็ด
เท่ากับสาวลีเดียคุณแม่ลูกสาม

บอกเลยนะคะดีกีความเผ็ดในเวลา on stage เนี่ยว่าเผ็ดแล้วนะคะ
ลีลาในการสัมภาษณ์ในงานเมื่อวานนี้นะคะ

เพราะว่าเจ้าตัวมาตอบคำถามสื่อเกี่ยวกับโพสต์ที่เป็นแบบท่อเดอร์ทาวน์เลยค่ะ
ที่ประกาศถึงคุณสามีนะคะคุณแมททิวบอกว่า
คุณสามีจะทำหมั่นหรือจะให้เปลี่ยนผัวคะแบบนี้เลยนะคะ
แต่พอจู่บ้านนี้เขาจะปล่อยรายการเรลิตี้ชื่อดังไงที่แบบทำทั้งครอบครัว

เอาพูดตรงออกอาการเซ็ง
ซึ่งเมื่อวานนี้เจ้าตัวยืนยันเลยนะคะว่า
เรื่องที่ให้พี่แมทไปทำหมันเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะคะ
ไม่จ้อจี้เพราะว่าเป็นปัญหาครอบครัวค่ะ
เอะอะสามีสะกิดจะมีลูกตลอดเลยค่ะ
ซึ่งคุณสามีนะคะล่าสุดก็คือ

ถ้าสามียังกลับคำไม่ทำตามสัญญานะคะ

ก็ตามป้ายค่ะตามป้าย
นะคะ ก็ no more sex นะคะ
จนถึงวันนั้นนะคะเดี๋ยวว่ากัน
ชีวิตมันก็ต้องเลือกบ้างอะเนาะพี่แมทเนาะจะได้ทุกอย่างมันก็ไม่ได้

ปรึกษาคุณหมออยู่กำลังหาเลิกอยู่แล้วว่าวันไหนเนี่ย
คุณสามีจะไปทำหมันนะคะเพราะว่าไม่งั้นนะคะ
เดียจะต้องร้องเพลงไม่ว่างจริง
ริง ใช่เออนะคะ เพราะท้องอยู่แบบเนี้ยเหรอ คุณผู้ชม